ช่วงนี้มาดูข่าวที่ทำให้คนในสังคมคนในโซเชียลลุกฮือขึ้นมา
แบบไม่พอใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีคลิป
คนถ่ายเอาไว้เป็นนุ่มแว่นนะฮะหัวร้อนจากเหตุการณ์รถเฉียวชนกันลุกลามบาน
กลายเป็นการไปดูหมินเหยียดหยามคนไทยทั้งประเทศ
คำพูดเขามันก็ไม่น่าฟังอะครับ
เป็นการที่ดูหมินเรื่องของการศึกษาเองก็ดี

ตัวเองขึ้นไปว่ารวยแล้วทุกคนก็แบบแย่ไปหมดเลย
มีรถล้านสองพยองนึกว่ามีเป็นสิบล้าน
บ้านห้าล้านรถล้านสองมีเงินในบัญชีซื้ออะไรออมสินเป็นล้านอะไรก็ว่ากันไป
คือจริงมีเงินเยอะแต่ถ้าไม่มีมารยาทเลยอยู่สังคมลำบากนะคะ
ปริญญามันคือต้องปริญญาชีวิตถูกไหม

ก็กลายเป็นคนลุกฮือไปที่โรงพักไปแห่จองกระถิ่นหนุ่มแว่นเงินล้าน
ให้คนไทยบอกว่ามีค่าแค่เป็นคนชั้นต่ำอะไรแบบนี้นะฮะ
คือคลิปนี้เราจะไม่ได้เปิดให้ดูแล้วเพราะว่าถือว่าคุณผู้ชมเห็นกันหมดแล้ว

เราให้ไปดูคลิปบรรยากาศที่คนกลุ่มหนึ่งสักประมาณเกือบห้าร้อยคนเนี่ยฮะ
รุมจองกระถิ่นหนุ่มแว่นคนนี้ไปถึงโรงพักเลย
แล้วเขาอยากจะไปเจอผู้ชายคนนี้มากเลย
ชมคลิปนี้บางช่วงบางตอนครับ

ยังยัง

เป็นเสียงแห่งความโกรธแค้นได้ไหม
ปล่อยออกมาปล่อยออกมาอย่างนี้นะ

ทุกคนจะจ้องเลยถ่ายเนื้อข่าวก็เยอะ

คนโกรธอะเพราะถือว่า เพราะว่าคือ
คือเขาด่าคนไทยทั้งประเทศทุกคนก็เหมือนเป็นคู่กรณีเขาหมดเลยอะ
เลยต้องแห่กันไปที่นี่เป็นคลิปที่เขาแชร์กันเพราะว่า
คืออยากจะให้สังคมดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะจะพูดอะไรนะ

เพราะว่าโดนถล่มยับมากเลยบ้างก็ว่าลืมกำพืชตัวเอง

แม้จะการศึกษาสูงก็ตามแต่ทำไมวุฒิภาวะทางอารมณ์
ไม่เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมนายคนนี้
แว่นเนี่ยยังไปเจอวิรกรรมหัวร้อน

มีคนแชร์คลิปเขาออกมาอีก
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนี้สักพักหนึ่งแล้ว

ไปมีเรื่องกันบนทางด่วนคือคนที่เขาเอาเรื่องมาโพสต์
เนี่ยนะเขาบอกว่าเขาก็ขับอยู่เลนขวาสุดบนทางด่วน
แล้วหนุ่มแว่นหัวร้อนคนนี้จากซ้ายมาเลย
จะแทรกเข้ามาเลนหน้าเขาให้ได้ เขาก็ไม่ให้ ใช่
เพราะว่าคือรถมันติดมากช่วงนั้นเขาก็ไม่ให้เพราะว่าอยู่คุณจะมาแทรกเฉยเลย
ไม่ยอมบีบแตรยาวแป๊นอย่างนี้คุณ
ใช่ไหมฮะจนสุดท้ายเขาก็เออเออเอายอมให้ก็ได้
พอยอมให้ทางให้รถคันของหนุ่มแว่นเนี่ยได้เข้ามาเลนขวาข้างหน้าเขานะ
รีบปาดเข้ามาเลยแล้วกระทืบเบรกเหมือนตั้งใจจะให้เขาชน
แล้วก็อย่างที่บอกว่า ยกนิ้วกลางชูไปด้วย
คือรถมันติดคุณเปิดกระจกมายกนิ้วกลางให้กับเขา

ก็เลยเอาทะเบียนรถแต่คนนี้ไปซื้อซะเลย

เนี่ยครับวิรกรรมเขาเยอะเหลือเกินนะ ป้ายแดงเหมือนกันไหม
ป้ายแดงป้ายแดง อันนี้อันนี้คันเดิมแต่ว่ามีอีกคลิปนึงอีกคลิปหนึ่งไม่ใช่คันนี้
แต่คลิปนู้นเนี่ยเจอคนจริงเลยนะคนจริงกระทิงทองกระทิงแดงเออคือไปมี
คู่กรณีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคือค่อยถูกแฉออกมานะคะ
เขาขับรถอีกคันหนึ่ง ปรากฏว่าเออปรากฏว่าโดนชนท้ายทีนี้เนี่ยก็กำลังรอประกันมามาเคลียร์ อันนั้นเป็นเป็นซิตี้
สุดท้ายเนี่ยหนุ่มแว่นคนนี้ลงมาจากรถแล้วก็ด่าค่ะด่าคู่กรณีคู่กรณีเอาจริงค่ะเดินไปเหมือนว่า
ไปถามทำไมมีอะไร ทำไมมีอะไรโอ้ยกระโดดเข้ารถแทบไม่ทันเลยค่ะพอเจอคนจริงนะเจอของจริงอะ
ง้อเลยง้อเลยครับนะฮะทีนี้เราให้คุณผู้ชมไปเดี๋ยวจะไปฟังเสียงในนันทวัฒน์กมลรำเขาเป็นเจ้าของคลิปคู่กรณีนักเรียนนอก
ยืนยันแบบนี้เขายืนยันบอกว่าขณะที่คู่กรณีจะกลับรถอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดล่าสุดนะ

ตนเองพยายามเปิดไฟแล้วว่าอย่าเพิ่งออกมา

แต่ว่ารถของคู่กรณีนั้นกลับพุ่งออกมาเฉียวชนกัน
จากนั้นก็ลงมาเคลียร์กันจนกระทั่งถูกด่า
ตามที่เราเห็นในคลิปทั้งหมดทั้งหมดนี่แหละ
พร้อมบอกว่าคู่กรณีบังคับให้เขาก้มกราบเท้าด้วย
แต่เขาไม่ทำบังคับให้กราบเท้าด้วยไปฟังเสียงเขาหน่อย
ไม่น่าจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบคำว่าอารมณ์ชั่ววูบนั้นใช้ไม่ได้ครับ
เพราะมันผมรอประกันอีกอะไรก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าจะเคลียร์เสร็จ
เพราะเขาก็ไม่เซ็นยอมรับอะไรว่าเขาผิด
เขาจะให้ผม ขอโทษ ผมก็ คำว่าขอโทษผมก็มีนะ
แต่ว่าเขาจะให้ผมกราบ
ผมแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับ
ให้ผมกราบผมก็โอ้โหพี่มันมันเกินไปแล้วครับ

ว่าอยากให้เขา ปรับปรับตัวเองหน่อยครับมัน

ไปบอกใครว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบมันไม่ได้ครับ
น่าจะเป็นโรคประจำตัวมากกว่า
แล้วมันมาขับขี่บนท้องถนนอย่างนี้คนร่วมทางก็เยอะ มันมาใช้อารมณ์อย่างนี้ไม่ได้ครับ
เพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องระวังคุณแต่คุณไม่ระวังใครเลยอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงของคู่กรณีคนที่เขาถ่ายคลิปต้องยอมรับนะเขาใจเย็นมาก
คืออย่างที่บอกเนี่ยตรงจุดนี้นี่คือจุดเกิดเหตุเลยนะคะ

นั่นหมายถึงว่าคุณต้องระวัง
ระวังเอาเองคือเส้นนี้ดิฉันใช้บ่อย

คือถนนอักษะเป็นถนนยาว

ไฟจะเป็นแบบนี้ตลอดไฟกระพริบตลอด
เพราะฉะนั้นใครที่ขับไปบริเวณนี้
ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูกันเอาเองค่ะ

ใช่แล้วก็ถ้าดูตามกฎจราจรจริงเนี่ย
คนที่วิ่งทางตรงมาแบบนี้ที่เราเห็นวิ่งผ่านวิ่งผ่านเนี่ยค่ะ

ส่วนคนที่กลับรถคุณต้องระวังแล้วคุณต้องดูก่อน
ถ้าทางตรงให้คุณก็ออกแต่ถ้าเขาไม่ให้

ต็มๆเพราะว่า คุณคือทางโทร แล้วก็อย่างที่คุณนันทวัฒน์บอกอะ อืมฮะ เออค่ะ
เขาแวบไฟกระพริบไฟหลายครั้งแล้ว

จังหวะต่อให้เหยียบเบรกมันต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
กว่ารถมันจะหยุดได้ เขากะ แล้วว่าถ้า ถ้าออกมามันชนแน่ๆอะ ใช่ระยะ เบรกอะ เออ
แต่ก็ยังไม่วาย
สุดท้ายพอมันเกิดเหตุการณ์นักข่าวตามไปที่บ้านไปหาคุณพ่อ
คุณพ่อของหนุ่มแว่นคนนี้เขาบอกว่าลูกชายไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่อายุหกขวบ
จะกลับมาประเทศไทยได้๑ปี
เขาบอกว่ายังปรับตัวไม่ได้เลยกับสังคมไทยแบบนี้
โดยเฉพาะเขาบอกว่าคนไทยทำไมขับรถไม่มีน้ำใจเหมือนต่างประเทศเลยอะ
และเนี่ยประโยคนี้มันทำให้คนแบบอ้าวก็พ่อคิดอย่างนี้ไงลูกถึงเป็นแบบนี้ไง
เขาบอกว่าอย่างเช่นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่เมื่อวานที่มันเกิดขึ้น
บอกว่าลูกชายรู้สึกว่าเสียดายรถเพราะว่าเพิ่งจะออกมาได้ไม่นาน
ได้รับความเสียหายเพราะว่าอีกฝ่ายไม่มีน้ำใจเลย
ลูกชายก็เครียดมากก็เลยระบายออกมาทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เห็นในคลิป
แต่ก็ไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ได้

พ่อพูดนะลูกชายไม่ได้ป่วยทางจิต

หลังจากที่เกิดเรื่องบริษัทของลูกชาย

ประกาศไล่ออกจากงานเลย

พ่อบอกว่าโอ้โหที่บริษัทไล่ออกไล่ออกเนี่ยพ่อเขาบอกว่ามันไม่เป็นธรรม
เพราะเกิดเรื่องขึ้นมาเป็นเรื่องส่วนบุคคล

เขาบอกว่าตัวพ่อเองไม่ทราบเรื่องไม่ทราบเรื่องมาก่อน
แต่เหตุการณ์ที่ถูกไล่ออกจากงานเชื่อว่ามันไม่เป็นธรรม
ไปฟังเสียงคุณพ่อก่อนนะฮะ
เขาคงเครียดแล้วจนระบายออกไปจนหมดอย่างนี้นะ
ว่าสังคมเมืองไทยเนี่ยทำไมมัน มันไม่มีไม่ค่อยมีเหตุผล
สังคมเมืองไทยไม่ค่อยมีเหตุผล
คนไทยเราน้ำใจทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยมี
เขาก็เลยคิดอย่างนี้ว่าเพราะเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก

เพราะงั้นสังคมที่เขาเจอจากเมืองนอกมา

ไม่ค่อยมีคนขับรถเนี่ยไม่ค่อยมีคนซีซัว

จะให้เขากลับไปอยู่เมืองนอกต่อไหมครับผม อ๋อไม่ไม่ฮะไม่

หรือว่าจะให้เขาไม่ต้องขับรถให้เขานั่งรถเมล์อะไรแบบนี้ไหมครับ ก็พยายามจะให้เอ่อให้เขาปรับ
ปรุงมากกว่าให้เขาปรับปรุงมากกว่า
ยังไงก็ฝากทางสังคมเข้าไปว่า
เรียนต้องกลับขอโทษจริงถ้าเขาพูดอะไรไปซึ่ง
มันไม่เหมาะสม นะครับมันไม่เหมาะสมผมผมก็ต้องกราบขอโทษแทนทางลูกเขาด้วย
เขาก็ขอโทษแทนลูกแต่ไม่ทราบว่าตอนที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์นั้นคุณพ่อได้เห็นพฤติกรรมของลูกหรือเปล่า
อาจจะมีส่วนถูกและไม่ถูกในสิ่งที่คุณพ่อได้พูดไป
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกกัมปนาศนาวิชัยผู้อำกับการสถานีตำรวจภูทรพุทธพลทน
ได้เชิญตัวหนุ่มแว่นคนนี้แหละนะฮะที่ปรากฏในคลิปไปรับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้า
พร้อมกับสอบปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หากพบว่ามีหลักฐานความผิดอื่นก็จะแจ้งความในการเพิ่มข้อกล่าวหากันต่อไป
หนุ่มคนนี้เดินทางมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ครับมีการนำยามโรคซึมเศร้ามายืนยัน
แต่คือตอนสัมภาษณ์พ่อบอกว่าลูกไม่ได้ป่วย
คือนี่ไงอันนี้เขาก็ชี้แจงบอกว่าพ่อบอกว่าลูกไม่ได้ป่วยทางจิต
คือไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวทแต่ว่าลูกป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

มายืนยันกับพนักงานสอบส่วนว่าลูกเป็นโรคซึมเศร้า

ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะนำตัวหนุ่มคนนี้
ส่งให้กับสถาบันกรยามราชนคริน
เพื่อตรวจจริงว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคจิตกันแน่
ตามที่เขากล่าวอ้างคุณเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าหรือเป็นคนโรคจิต
สรุปคือเขาไม่ปกติเลยเหรอต้องเป็นสักโรคนึงเหรอ
สักโรคหนึ่งซึ่งจะมีผลในการดำเนินคดีว่า
ถ้าเป็นจริงมันก็จะมีผลว่าเขาจะไม่โดนคดี
อ่าแต่ถ้าไม่ดูคดีอันนี้ก็ต้องดูนะคะว่า

หรือว่าคุณจะเป็นโรคทางจิตเพศเนี่ยนะ

ตำรวจไม่ปล่อยตัวหนุ่มคนนี้กลับบ้าน

ประชาชนจำนวนมากไปรอหน้าโรงพัก
อยากจะเจอตัวอยากจะด่าทอ

เพราะว่าสอบปากคำอยู่นะฮะซึ่ง
จะส่งฟ้องศาลวันนี้แต่เมื่อคืนไม่ให้ออกจากโรงพักเลย

ตอนเมื่อคืนย้อนนิดนึงในภาพที่เห็นตอนแรกไปคือตอนห้าทุ่ม
ที่หน้าสพพุทธมนตรชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนรวมตัวกันยืนตะโกนด่า
ด่าทั้งตัวหนุ่มแว่นด่าทั้งครอบครัวนะฮะ
ไม่พอใจที่อวดรวยดูถูกคนอื่นนะฮะดูถูกคนไทยจับจ้วงถึงสถาบัน
โดยชาวบ้านยืนยันว่าจะปักรอถึงเช้าเลยตอนนี้ยังคงอยู่นะ
เพื่อรอดูใบหน้าของนายคนนี้
สถานการณ์เริ่มรุนแรงมากขึ้นเมื่อคืนนะคุณผู้ชม
จนทำให้ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูทรนครปฐมต้องออกไปติดตามเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
แล้วก็มีการขอกำลังเสริมจากตำรวจภูธรภาคเจ็ดและนครปฐมเพื่อมาระงับเหตุเพิ่มเติมด้วย
คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเดือดร้อนตำรวจกันทั้งกองบัญชาการ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ผู้การผู้การจังหวัดนครปฐมแล้วก็ระดับโรงพักค่ะมากันหมดค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่สอบปากคำนายแว่นครอบครัวเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
รองผู้การจังหวัดนครปฐมพร้อมกับผู้กำกับโรงพักพุทธมณฑล
ก็ออกมาแถลงข่าวถึงผลการสอบปากคำนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นได้มีการสอบปากคำ
แล้วหลังจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาให้ครบถ้วน

จะนำตัวส่งให้อายการ
เพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคือ

พนักงานสอบสวนก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ทำสำนวนให้รัดกลุ่มหลังจากนั้นส่งสำนวนไปที่อายการ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมแม่ของนายแว่นเนี่ยพูดแบบนี้ละกัน
ตอนนี้ทุกคนรู้จักแล้วแหละก็หมายถึงคนคนนี้นั่นแหละค่ะ
แม่ของนายแว่นบอกว่าขอโทษสังคม
แม่อธิบายบอกว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากลูกชายเนี่ย
ไปศึกษาเมืองนอกเมืองนาเป็นเวลานาน

ไม่เข้าใจวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทย
ไม่เข้าใจวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทย

บอกว่าเคยมีการอธิบายหลายต่อหลายเรื่องให้ฟัง

มองว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยแม่บอกว่าเป็นเรื่องที่ลูกเนี่ยหงายการ์ดค่ะเหมือนเดิม
รู้เท่าไม่ถึงการประกอบกับบุตรชายค่ะ
คุณผู้ชมมีสภาพอาการจิตที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
และตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัว
ซึ่งแม่บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวจะพากันไปทำบุญที่วัด

แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายไม่ได้กินยาประกอบกับพักผ่อนน้อย

ทุกคนก็ยังคงแบบทั้งไลน์แล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่า

ยกเว้นคุณจะกราบขอโทษอันนั้นอาจจะพอให้อภัยได้บ้าง
เหรอแต่ว่าหนุ่มแว่นเขาขอโทษนะ

ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ครับผมก็คืออยากจะขอโทษทุกคนนะครับ ที่ว่าอาจจะพูดอะไรพลั้งปากไปบ้างนะครับด้วยความโมโหแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนรักรถนะครับ
สุดท้ายก็ยกมือขอโทษด้วยนะครับ

มันเข้าไปในความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศไปแล้ว
คือเมื่อวานตอนที่มาโรงพักคนละอาการ

เดี๋ยววันนี้แหละค่ะจะนำตัวนายแว่น
ไปขอสารจังหวัดนครปฐมฝากขังต่อไปนะคะ
แล้วก็ทางตำรวจเองก็จะพยายามเร่งทำสำนวนคดีนะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมเราส่งผู้สื่อข่าวไปเกาะติด
อยู่ที่สพที่พุทธมนตรเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานเขาไม่ได้กลับบ้านนะคะ
คือนายแว่นคนนี้ไม่ได้กลับบ้าน

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดกันหน่อย
ที่โรงพักพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เกาะติดอยู่ที่นั่นเดี๋ยวให้รายงานความคืบหน้ามาให้ฟังกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ติดตามพร้อมกันเลยเชิญคุณกิติศักดิ์ค่ะ
ขณะนี้ผมก็อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้พนักงานสอบสวนและผู้กำกับนะครับ
ก็คือได้เชิญตัวนายละชดหวังจึงเจริญสุขนะครับเอ่อ
หนุ่มนักเรียนนอกหัวร้อนมาสอบปากคำนะครับ
หลังจากมีกรณีเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลที่ว่า
ขับรถไปเฉียวชนกับทางหนุ่มขับรถส่งของนะครับ
แล้วก็มีการด่าทอคู่กรณีแล้วก็ด่าทอคนไทยเกือบทั้งประเทศนะครับแล้วก็จับจ้วงเบื้องสูงอะไรแบบนี้นะครับก็คือเมื่อคืนนี้ก็คุมเชิญตัวมาแล้วก็มีชาวบ้าน
ที่ทราบข่าวแล้วประมาณห้าร้อยคนนะครับก็เดินทางมาที่สภ.พุทธมณฑลนะครับเพื่อรอดู หน้าแล้วก็สอบถาม หนุ่มนักเรียนนอกคนนี้นะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความแบบว่าโกลาหลนิดหน่อยครับเพราะว่า หลายคนมาด้วยอารมณ์ที่แบบว่า ไม่พอใจนะครับผมซึ่งบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้ก็คือที่สภ.พุทธมณฑล
ชนเนี่ยก็คือ ตอนนี้ยังเงียบเหงาอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางตำรวจเนี่ยได้เชิญได้นำตัวนายละชดเนี่ย
ไปที่ไปสอบประคำที่ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมแล้ว
ซึ่งขณะนี้ก็เราก็จะมาดูว่ามีใครมารออยู่บ้างนะครับ
เราก็เห็นกับประชาชน

แล้วเรามาที่นี่ทำไมครับผม
อยากจะมาดูครับคนที่ดูถูกประชาชนและประเทศชาติ

มาตั้งแต่หกโมงครับประมาณหกโมง

ยังไม่เจอครับก็รอดูครับ

ในในในในคลิปในโซ

ตั้งแต่หลายราชการเป็นต้นมาครับที่มามีประเทศชาติของเรา
ให้ลูกหลานได้อยู่สุขสบายไม่มีสงครามเหมือนประเทศชาติอื่นเขา
มีความสงบร่มเย็นไม่เหมือนอังกฤษไม่เหมือนฝรั่งเศสที่รบกันยิงกันเป็นว่าเล่น
เศร้าใจครับขอให้เป็นคนสุดท้ายดีกว่าครับ
คุณพี่คุณพี่นี่อยากจะบอกอะไรกับน้องเขาไหมครับผมถ้าหากเจอหน้าเขาอะครับผม
คงบอกไม่ได้ครับคงต้องให้เป็นผู้ปกครองเขาครับ
เขาเขาคงไม่ไม่รับที่ผมจะบอกจะเล่าเขาอะ
ต้องเป็นผู้ปกครองที่คอยสั่งสอนอบรมดูแลครับ

ในส่วนนี้ก็คือเมื่อวานนี้ผมก็ไปคุยกับทางคุณพ่อเขามา
คือด้วยความที่ว่าไปเติบโตอยู่ที่เมืองนอกแล้วคือไปวัฒนธรรมของเมืองนอกกับเมืองไทย
มันแตกต่างกันในเรื่องของมารยาทในการขับรถทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
ตรงเนี้ยคือสิ่งที่เขาบอกมา เหมือนนี้แล้วคุณพี่มีความคิดยังไงครับผม
อยู่ในเมืองไทยก็ต้องใช้กฎหมายไทยครับ ใช้การกฎการจราจรการขับขี่ของประเทศไทย
ต่างประเทศมีพวงมาลัยซ้ายแต่ประเทศไทยมีพวงมาลัยข้างขวามันก็ผิดกันแล้วครับ
มันก็อยู่ที่คนว่าคนที่จะมาใช้ในถนนประเทศไทยจะมีสำนึก หรือจะทำตามกฎระเบียบ
โอเคโอเคครับโอเคขอบ
ผมครับ โอเคครับโอเค
เป็นความรู้สึกของคุณพี่ซึ่งเป็นประชาชนซึ่งติดตามข่าวสารมา
แล้วก็เดินทางมาที่สพพุทธมณฑลนะครับเพื่อ จะ สอบถามกับน้องนัก
หนุ่มนักเรียนนอกหัวร้อยคนนี้ก็คือไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด ที่สพเมืองสพพุทธมณฑลนะครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณกิติศักดิ์ด้วยนะคะ คือหลายคนอะ คุ้นหน้าคุ้นตาเขาดี
เวลามีข่าวเขาเคยคุยกับมนุษย์ต่างดาวมาแล้วอะ

คือมันเป็นมันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ

ประเด็นหลักเลยที่เมื่อกี้คุณกิติศักดิ์ไปสัมภาษณ์ประชาชนนะ
คือหนึ่งดูหมินคนไทยทั้งประเทศ
สองที่คนไทยรับไม่ได้เลยคือไปจับจ้วงเบื้องสูง

ทีนี้ในช่วงเวลาที่หนุ่มแว่นคนนี้โดนคนไทยทั้งประเทศ
กำลังรุมยำรุมถล่มเละแบบนี้เนี่ยจริง
ทางฝั่งคู่กรณีเขาก็ไม่ได้สบายใจเลยนะคุณ
ทางฝั่งครอบครัวของนายนันทวัฒน์ที่เป็นคู่กรณี
ตอนนี้เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานกันมากเลยเพราะว่า
มันมันจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมาไหมพอมันเป็นเรื่องราวเป็นกระแสใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
นี่คือที่บ้านพักครอบครัวนายนันทวัฒน์นะคะที่บุรีรัมย์
คือญาติญาติเป็นห่วงหลานมากที่ไปทำงานต่างจังหวัด
แล้วก็ไปมีเรื่องคือเขาพูดว่าไงรู้ไหม
เป็นห่วงเพราะไปมีเรื่องกับคนมีเงิน

แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์บานปลายมากกว่านี้จริง

ก็ไม่มีปัญญาจะเอาอะไรไปต่อสู้กับเขาอะเพราะเรามันจน เนี่ยคือนางสาวกาหลงป้าของน้องโต้คุณนันทวัฒน์นั่นแหละนะคะก็บอกว่าหลานเนี่ยไป ครับ
พ่อที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานกับร้านส่งเหล็กส่วนแม่แยกทางกับพ่อไปหลายปีแล้วเธอเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กๆโต้เป็นคนใจเย็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละตอนที่เห็นข่าวเนี่ยตกใจเลยเพราะว่า
ดันไปมีเรื่องกับคนมีเงิน แล้วดูในคลิปแล้วเนี่ย ป้าเองก็รู้สึกแบบ เจ็บหัวใจอะว่าหลานอะโดนดูถูกเหยียดหยามดูถูกดูแคลนต่อว่าขนาดนั้นน่ะ
คือไม่ตอบโต้อะไรเลยแค่แบบครับ
ผมไม่มีเงิน หรอกครับเออผม ไม่มีเงินหรอกครับ อย่างเงี้ย พี่คุยกันดีๆสิครับ เออดูถูกตั้งแต่การศึกษาฐานะ
เงินทองอาชีพทุกอย่างเลยอะป้าบอกว่า
คู่กรณีนอกจากดูมีเงินแล้วดูเป็นคนมีเส้นสายใหญ่โตอีก
จริงอยู่ว่าตอนนี้โลกออนไลน์เข้าข้างหลานแล้วไปถล่มฝั่งนั้น
แต่ต่อไปนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไง

แล้วความรู้สึกส่วนตัวนะของคุณป้าคุณป้าบอกว่า
คู่กรณีก็คือนายแว่นเนี่ยใจร้อนเกินไป

แล้วยิ่งออกมาดูหมินคนไทยด้วยกันเอง
จ้วงเบื้องสูงแบบนี้เธอรับไม่ได้เลย

ใครที่ใจร้อนดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง
ก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไร

ไม่น่าสมควรจะมาพูดและด่ากันว่า
อย่างนี้น่าจะคุยกันดีก็ได้

ตกลงกันยังไงว่าใครผิดใครถูก

อย่าด่ากันว่าคนไทยอย่างนู้นอย่างนี้มันก็

เราก็ต้องเข้าใจกันว่าเออทางไหนผิดทางไหนถูกก็คุยกันไป

ไม่ใช่ว่านักเรียนนอกไม่ดีเสมอไป

คนไปเรียนต่างประเทศกลับมาเป็นคนดีคิดดีเยอะแยะมากมาย
อาจจะเป็นแค่หนุ่มคนนี้คนเดียว

ต้องแยกแยะออกกันไปด้วยนะ ใช่ขออนุญาต

ไม่ใช่ว่าจะเอามาดูถูกด้วยกัน

แยกแยะตัวเขากับพ่อแม่เขาและตัวเขากับ
เรื่องของการที่คนอื่นไปเรียนที่ต่างประเทศ
คนละเรื่องกัน ต้องแยกออกจากกัน ใช่ ค่ะ

ต้องยอมรับนะคะว่าอย่างที่บอกไปคือมีความสามารถนะจริงเนี่ย
เอ้าคือเขาไปเรียนเมืองนอกเมืองนาพูดได้หลายภาษา
แต่ตอนนี้เอาจริงนะแต่เขาไม่ได้มีค่าในสายตาสังคมไทย
แล้วบางคนมองเขาเป็นตัวตลกด้วยซ้ำนะคะ

เออไปเรียนแบบกันเยอะเลยชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชม
มีการทำคลิปล้อเลียนกันด้วยนะคะพาไปดูคลิปแรกกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ

ยังไง ตามตาม เพื่ออะไรฮะเสียงสูงเพื่ออะไรมึงอะเสียงสูงเพื่ออะไร มึงจะเสียงสูงเพื่ออะไร กูเนี่ย โอ้ ขยับรถ ไปขยับรถ เสียงสูงทำไมแสบคอหมดผมเหรอ แล้วเนี่ย
นี่อันนี้คลิปแรกเลยนะคุณผู้ชม
คลิปนี้เจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าแบงค์นรมิตมนพิชิต
มาโพสต์แล้วรูปร่างลักษณะคล้าย ด้วย กัน
ใส่เสื้อขาวกางเกงยีนใส่แว่นเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะกลายเป็นเรื่องโจ๊กเป็นเรื่องตลกไปด้วยเนี่ยนะคะ
อะคุณคะโพสต์เพียงสิบสองชั่วโมงคนดูค่ะล้านสอง
ล้านสองเนี่ยล้านสองครั้งที่ไปดูไม่ใช่ราคารถนะ
ไม่ใช่ราคารถนะ เออไม่ใช่ราคารถของเจ้าหนุ่มแว่นคนนู้นนะ ล้านสองแสนวิว
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งมาดูอีกหนึ่งค่ะสติ๊กเกอร์

เออนี่ค่ะคือเป็นเวอร์ชั่นสองเวอร์ชันคล้ายกันนะคะคุณผู้ชม
คล้ายกับรุ่นแรกแต่มีข้อความอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งค่ะ
ข้อความบอกว่ามึงมีปัญญาซื้อรถกูเปล่า
แบบนี้นะคะ
ว่ากันไปนอกจากที่มีการล้อเลียนแล้ว
ต้องบอกว่านักการเมืองเองดารานักแสดงเองก็จองกระถิ่นเขาเยอะอยากเจอ
ภรัณยูดีเจแมนนี้ เออเต็ม ไปหมด เลย แต่เอาพูด ตรงๆ พูดตรงๆเลยนะคะพูดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องนี้นะ
เอาแยกแยกอารมณ์ความรู้สึกความสะใจความดราม่าออกไปแล้วเอาเนื้อเนื้อนะ เออ
เราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด
อย่าเอาคำพูดคนเหล่านี้มาใส่ใจให้มันกัดกินหัวใจเรา
เรารู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า

ใครทำอะไรมันต้องได้แบบนั้นอยู่แล้ว